เซลล์ขายพวกคอร์สคลินิกความงาม อ๋ออ้าวอ้าว
ทีนี้ก็มีแฟนแล้วโอ้โหแฟนเป็นอดีตนักมวยนะ

ซัดเอาซัดเอาทำร้ายร่างกาย

พอขอเลิกไปแล้วเธอหนีออกจากบ้าน

แล้วอายัดทรัพย์สินเฉยเลยครับ
ที่เธอมาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอด
คุณผู้ชมฮะเพราะเธอบอกว่าเอ้า

คุณนัทนิชาโพทองนาค

ขอความเป็นธรรมเธออ้างนะว่า
ทำร้ายและกลั่นแกล้งครับ

แต่งงานกันด้วยแต่เขาไม่ได้จดทะเบียนกันนะ
ตลอดระยะเวลาสิบเดือนที่อยู่ด้วยกัน

แต่พอแต่งได้วันเดียวเท่านั้นแหละฝ่ายชายเปลี่ยนไปครับ

ทำร้ายร่างกายเธอหนักสุดนี่

แต่ก็โดนทำร้ายอีกครับเธอยังโดนทำร้าย
แล้วฝ่ายชายยึดทองคำห้าบาทเธอไปด้วย

หมายถึงคุณนัทนิชานะขอทองคืน

ฝ่ายชายไปแจ้งตำรวจให้อายัดรถ
ทั้งที่ซื้อมาก่อนจะคบกันอีก
เงินในบัญชีเธอก็โดนอายัดไปอีกนี่

เธอเนี่ยไปขโมยทรัพย์สินที่หามาด้วยกัน

ไม่เข้าใจว่าเธอไปทำอะไรผิด

เนื่องจากว่าฝ่ายชายมาข่มขู่

โทรให้ตำรวจมาแล้วเขาก็มา
มาพาหนูออกไปค่ะกลับบ้าน
เขาหลอนยาค่ะ แบบกินเหล้าเมากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอ๋อเขาเขาเขาเขาเสพยาด้วยใช่ไหม

มาแบบอายัดหนูแล้วที่พี่บอกว่าจะ

เขาข่มขู่เราไหม เขาข่มขู่เราตลอดใช่ไหม ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเขารู้จักกับทางตำรวจฝั่งนั้น

นี่แหละครับความอัดอั้น ตันใจ ของคุณ นัทนิชา เขานะ บ้านที่ เช่าอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ ที่ ค่ะ
เขาบอกตอนไปคุยกับตำรวจตำรวจบอกเอามาเลย
เอามาช่องไหนมาเลยก็ได้ แล้วเธอก็มาร้องกับสายใหม่ต้องรอด อืม
สายใหม่ต้องรอดก็โทรไปถามตำรวจสนสารแดงครับ
ว่าทำไมถึงมาอายัดบัญชีธนาคารของคุณนานิชา
และยังมีการสั่งห้ามเคลื่อนย้ายรถยนต์ของผู้เสียหายก็คือคุณอนิชาด้วย
ตำรวจชี้แจงว่าเมื่อมีผู้เสียหายมาร้องทุกข์

ส่วนเรื่อง รถยนต์ไม่ได้ อายัดนะ แค่สั่ง ห้ามเคลื่อน ย้ายเท่านั้นเออ ต่างกับอายัดนะ แล้วไอ้ตรงที่อายัดเงินเนี่ยเรา เรารู้ ได้ไงว่า การอายัดเงิน เป็นบัญชี เก็บ
สำหรับคดีที่อยู่นอกเขตรับผิดชอบก็ยืนยันว่าไม่รู้มาก่อน
แต่คนแจ้งความเนี่ยก็คือสามีของคุณอนิชาบอกว่าอยู่ในพื้นที่

ส่วนการปลดอายัดทรัพย์สินนั้นต้องรอหลัง สิบเจ็ด เมษายน
เพราะว่าตำรวจเจ้าของคดีเขาอยู่สงกราน